เพราะช่วงค่ำที่ผ่านมาก้าวไกลชี้แจงมายังสื่อมวลชนเลยบอกว่า
กรกตส่งหนังสือเป็นเอกสารด่วนที่สุดถึงหัวหน้าพักก้าวไกลลงวันที่สองมิถุนายน

คณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพักการเมือง
ได้ดำเนินการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานในกรณีที่มีคนกล่าวหาว่า
พรรคก้าวไกลกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยพักการเมืองพศสองห้าหกศูนย์มาตราเก้าสิบสองวักสอง
และยินยอมให้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
และนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลซึ่งไม่ใช่สมาชิก
ซึ่งไม่ใช่สมาชิกพักเพื่อไทย
กระทำการควบคุมครอบงำหรือชี้นำพักเพื่อไทย
อันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยพักการเมืองพศ สองห้าหกศูนย์ มาตรา ยี่สิบแปด
และขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูล
สั่งยุบพักก้าวไกลตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพักการเมือง
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งแปลกใจนะฮะเดี๋ยวก้าวไกลเขาจะบอกตอนหลัง
อันนี้เขาเอามาจากหนังสือของกรกตที่ส่งมาแบบเป๊ะเลย
เลยอยากจะขอทราบข้อเท็จจริงพร้อมพยานหลักฐานเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาดังนี้
วันที่ สิบแปด เมษายนปี หกหก ในหัวข้อ
เตรียมพบกับซีรีส์ชุดปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกลเนี่ย
โพสต์นี้มีความหมายว่ายังไง
และตัวละครที่ปรากฏตามในโพสต์เนี่ยหมายถึงใคร
อย่างไรสื่อความหมายว่าอะไร อืม
สัญลักษณ์ค้อนไขว้กับเขียวที่ปรากฏในภาพตามโพสต์

และเหตุใดต้องใช้สัญลักษณ์ค้อนไขว้กับเคียวประกอบตัวละครในโพสต์นั้นด้วย

ล่าความล้าหลังข้ามศตวรรษสสปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกล
ภาพการ์ตูนนี้หมายความว่ายังไงตัวละครในนั้นหมายถึงอะไรสื่อความหมายว่ายังไงแบบไหน

เป็นภาพค้อนกับเคี้ยวไขว้กัน

กรกตก็เลยส่งหนังสือด่วนมาขอให้ไปชี้แจงเนี่ยหรอ

ก็ด่วนจริงเพราะประโยคนี้ค่ะ

เอ้าเหรอสองคนนี้เข้าไปควบคุมกับชี้งำเอ่อครอบงำกับควบคุมพรรคเพื่อไทยเหรอ
สุดท้ายแล้วพักเก้าไกลเลยบอกว่า
แม้ กกตคงจะรีบจริงๆเพราะเป็นเอกสารด่วนที่สุด

เขาหมายถึงก้าวไกลนี่แหละแต่ว่าพิมพ์เป็นเพื่อไทยมา

นี่ก้าวไกลเขาก็เลยโพสต์แจ้งข่าว
แจ้งข่าวให้ดูว่ามีเอกสารเนี่ยมาถึงทางพักถึงหัวหน้าพักนะ
แต่กรกตพิมพ์ผิดก็เลยไม่รู้ว่า
อันนี้เป็นเอกสารราชการไหมต้องพิมพ์ใหม่ไหมหรือยังไง

นี่ไม่รวมรายงานข่าวก็ไม่ใช่รายงานข่าวหรอก
ประธานกรกตให้สัมภาษณ์บอกว่า
มันมีปัญหาอยู่สักยี่สิบกว่าเขต

อาจจะต้องมีการนับคะแนนใหม่หรือว่าเลือกตั้งใหม่อะไรก็แล้วแต่
นั่นทำให้การประกาศรับรองสอสออย่างเป็นทางการห้าร้อยคน

ตอนนี้เท่าที่รู้คือสอสออาจจะต้องมีการรับรอง
ไม่ได้รับรองยี่สิบคนใช่ไหมที่ประธานกรกตบอก
อาจจะเนาะ ประเด็นเรื่องที่คุณพิธาถูกร้องเรื่องหุ้นสื่อ ประมาณนั้น
ประเด็นเรื่องที่ยุบพักเก้าไกลว่าเป็นปฏิปักต่อการปกครอง

ประเด็นเรื่องที่ร้องว่าพักร่วมแปดคนถูกครอบงำชี้นำ